พิธีศพนะคะของน้องจ้อยน้องจ้อยนี่คือผู้หญิงที่ถูกสามีค่ะ
ฆ่าหลังจากนั้นนะคะสามีเนี่ยร่วมกับพ่อ
นำศพของน้องจ้อยไปฝังที่สวนมะนาวแห่งหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะสามีก่อเหตุหลบหนีไป
ตำรวจควบคุมตัวมาได้แล้วนะคะนี่เป็นเรื่องของคดี
แต่ว่าพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานศพกันหน่อยค่ะ

จัดขึ้นที่วัดพวงทองตำบลแสวงหา
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ตลอดเวลาที่ทำพิธีนะคะ
นางบุญชูบุญเนธแม่ของน้องจ้อย ร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ

เอามือไปลูบคลำคลำภาพของน้องจ้อยซึ่งตั้งอยู่หน้าศพ
คล้ายกับเป็นการบอกลาลูกสาวและร้องไห้แบบนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ
และอีกหนึ่งช่วงสำคัญคือช่วง ชาปนกิจ
แม่ของน้องจ้อยค่ะร้องไห้แบบนี้
คือร้องไห้ตั้งแต่ช่วงเช้าตลอดทั้งวันจนช่วงเย็นเนี่ยนะคะ

คุณแม่ร้องไห้จนเป็นลมล้มพับไปเลยค่ะ
ญาติก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเนี่ยนะคะ

บอกช่วงกลางดึกคืนวันที่ สิบแปด สิงหาคม
หลังจากที่ลูกสาวหายตัวไปค่ะ

หลายคนพบเห็นน้องจ้อย

อยู่ที่สาราริมบึงหน้าบ้านพ่อบ้านแม่นั่นแหละ
แต่ตอนนั้นยังตามหาน้องจ้อยไม่เจอ
ก็เลยคิดว่าที่ชาวบ้านเห็นน่าจะเป็นลูกสาวคนเล็ก
นี่คือสาลาที่เขาไปเห็นน้องจ้อย
นั่งก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือคุณพ่อคิดว่าอ้าว
จ้อยก็ยังหาไม่เจอเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ชาวบ้านเห็น
เป็นน้องสาวหรือเปล่าลักษณะคล้ายกัน
แต่หลังจากพบศพน้องจ้อยแล้วนะคะแล้วก็ทราบว่าน้องจ้อยคือนับเวลาย้อนไป
เกี่ยวกับการชนสูตรนับย้อนกลับไปอ้าว
จ้อยเสียชีวิตตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคม
แล้วคนที่มานั่งเล่นโทรศัพท์มือถือสิบแปดสิงหาคมนี่ใคร
พ่อก็เลยมั่นใจว่าคนที่เพื่อนบ้านเห็น
ต้องเป็นขออภัยนะคะเป็นความเชื่อของครอบครัวนะคะ

จากนั้นค่ะแม่จุดทูปบอกเจ้าที่ขอให้น้องจ้อยเข้าบ้านได้ตามปกติ
ปรากฏว่ากลางดึกค่ะพ่อของน้องจ้อยเห็นลูกสาวมานอนกอดแม่อยู่ข้างที่นอน
ซึ่งพ่อบอกแปลกมากคือที่นอนบริเวณด้านข้างที่แม่นอน
มีรอยน้ำเปียกเป็นทางยาวเหมือนมีคนนอนเลย
คิดว่าน้องจ้อยคงเปียกน้ำในหลุมฝังศพ เมื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้ว
จึงมาหาพ่อกับแม่ได้
อกจากนี้คุณพ่อคุณแม่ก็คือจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางนะคะ

ฟังเสียงคุณพ่อค่ะ ตอนที่เจอศพวันแรกมาเขาข้างบ้านเขาเห็นกัน
ประมาณเที่ยงคืนนะครับ นั่งอยู่ที่ศาลาเข้าบ้านไม่ได้แต่แรกแม่เขายังไม่ได้เรียกเข้า ชาวบ้านเขาเห็นจะนั่งอยู่เล่น บนเก้าอี้ ตอนเที่ยงคืนก็อยากให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ
ไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงน้อง ครับ
เดี๋ยวพ่อจะดูแลแม่น้องให้ดีที่สุดครับ
ดูลำดับเวลาของคดีนี้กันหน่อยนะคะ

ผู้ก่อเหตุทะเลาะกับน้องจ้อย

ก่อนที่จะมีการบีบคอน้องจ้อย
จนเสียชีวิตซึ่งครอบครัวนะคะเห็นว่าลูกสาวหายตัวไป
ไปแจ้งความไว้ที่สพแสวงหาแจ้งความคนหายนะคะ
มาหนึ่งวันค่ะในตั้มผู้ก่อเหตุโทรศัพท์มาหานายวัญชัย
ผู้เป็นพ่อเล่าเหตุการณ์ให้พ่อฟังบอกว่าตัวเองไปฆ่าคนตายมา
ก็คือน้องจ้อยภรรยานั่นแหละด้วยวิธีการบีบคอ
แล้วก็เลยขอให้พ่อมาช่วยเอาศพไปอำพรางในสวนมะนาว
สิบแปดสิงหาคมถัดมานะคะเมื่อถูกครอบครัวน้องจ้อยมาสอบถาม
ก็ถามแหละก็เป็นสามีพันรยากันนี่เห็นไหมเห็นน้องจ้อยไหม
ตั้มบอกว่าไม่เจอแล้วก็ยังทำทีเป็นการช่วยด้วยนะ
ช่วยขี่รถจักรยานยนต์ตามหาด้วยนะคะ
มาอีกหนึ่งวันสิบเก้าสิงหาคมค่ะ
ตำรวจเข้ามาสอบปากคำในตั้ม
กับพ่อและแม่ที่สวนมะม่วง
แต่ทั้งสามคนปฏิเสธไม่รู้เห็นว่าน้องจ้อยหายไปไหน
ครอบครัวของน้องจ้อยและผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ก็เลยขอเจ้าของสวนขอเข้าไปค้นอีกที
แต่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติอยู่ดีในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
ถัดมายี่สิบสิงหาคมค่ะ
เจ้าของสวนอนุญาตให้ผู้ใหญ่บ้านและครอบครัว
เข้าค้นหาในสวนอีกครั้งเป็นวันที่สองติดต่อกัน
วันที่สองนี่แหละค่ะไปพบศพของน้องจ้อย
ถูกฝังดินหมกอยู่ในร่องสวน
ห่างจากจุดเดิมหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ